เรื่องของการจราจรทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
ไม่ว่าจะเป็นถนนรัตนาธิเบสนครอินสิรินทรบรมราชชนนีเนี่ย
ติดขัดโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ

ก็เลยมีการจัดทำทางพิเศษขึ้น
นั่นก็คือสายศรีรัฐนั่นเองนะคะ

โดยจะเปิดให้บริการในเดือนสิงหาคมนี้แล้ว
เพื่อเป็นการระบายรถแล้วก็ลดเรื่องของการจราจรที่ติดขัดนั่นเอง
ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
ปริมาณการใช้รถยนต์บนถนนรัฐนาธิเบศนครอินทร์สิรินธร
และบรมราชชนนีที่มีจำนวนมาก
โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนทำให้การจราจรติดขัด
คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเห็นชอบ
ให้กระทรวงคมนาคมและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.
ดำเนินโครงการทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอก
เป็นผู้ก่อสร้างและบริหารโครงการนี้
โดยการก่อสร้างใช้รูปแบบโครงสร้างคานรูปกล่อง
ที่จะมีผลกระทบต่อการจราจรพื้นล่างน้อยที่สุด
สำหรับโครงการทางพิเศษสายศรีรัช วงแหวนรอบนอกกรุงเทพ
เป็นโครงการต่อขยายโครงข่ายทางพิเศษไปยังฝั่งตะวันตกของกรุงเทพสายแรก
และยังสามารถเชื่อมต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียง เช่น จังหวัดนครปฐม และราชบุรี
เป็นทางยกระดับ หก ช่องจราจร แนวเส้นทางจะเริ่มต้นจากถนนกาญจนาภิเษก
บริเวณใกล้โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์และสิ้นสุดโครงการ
บริเวณสถานีกลางบางซื่อจตุจักร
โดยเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัฐบริเวณด้านเหนือของสถานีขนส่งหมอชิดสอง
ระยะทางรวม สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร
ตลอดเส้นทางของโครงการมีจุดเชื่อมต่อถนนสายหลักและทางพิเศษถึง แปด จุด
ประกอบด้วยจุดเชื่อมกับถนนกาญจนาภิเษกเข้าสู่ด่านชิมพลี
เชื่อมกับถนนราชพฤกษ์เข้าสู่ด่านตลิ่งชัน
จุดเชื่อมทางยกระดับบรมราชชนนีขาเข้าเมืองเข้าสู่ด่านบรมราชชนนี
จุดเชื่อมถนนสิรินธร ถนนเทิดพระเกียรติ และพื้นที่โดยรอบเข้าสู่ด่านบางบำรุ
จุดเชื่อมถนนจรัญสนิทวงศ์และโครงการสะพานเกียรติกายในอนาคตเข้าสู่ด่านบางพลัด
อีกจุดในถนนเส้นนี้ก็คือบริเวณหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเข้าสู่ด่านบางกรวย
จุดเชื่อมถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งและถนนรัชดาภิเษกฝั่งพระนครถนนพิบูลสงครามเข้าสู่ด่านสะพานพระรามเจ็ด และจุดสุดท้ายเชื่อมกับทางพิเศษศรีรัตน์เข้าสู่ด่านบางซื่อหนึ่งและสองรวมทั้ง
ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณย่านบางซื่อ
โครงการทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอก
จะเปิดให้ใช้บริการได้ในเดือนสิงหาคมนี้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยอำนวยความสะดวก
ให้ประชาชนในพื้นที่แถบตะวันตกของกรุงเทพมหานคร
และบรรเทาความหนาแน่นของรถที่มาจากถนนกาญจนาภิเษก
เพื่อเข้าสู่ย่านใจกลางเมืองได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น
รวมทั้งยังเป็นโครงข่ายที่เชื่อมทางสายหลักไปสู่ทุกภูมิภาคของประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน